ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
คุณตาวัยหกสิบสองปีพาหลานชายวัยหกขวบ
ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดระหว่างกลับบ้าน

เกิดอุบัติเหตุซะก่อนเนี่ยนะคะไปถูกรถ
ตำรวจตาโล่ชนเข้าจนเสียชีวิตทั้งตาแล้วก็หลานเลย
ด้านตำรวจที่ขับรถชนเนี่ยนะคะ
อ้างว่าถูกตัดหน้ากระชั้นชิดทำให้เบรกไม่ทันจึงชนเข้าอย่างจัง
และนี่คุณผู้ชมครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บริเวณทางแยกเลี้ยวเข้าบ้านนาราย
ถนนบ้านผือน้ำสมบ้านนวลวารี
ตำบลบ้านผือจังหวัดอุดรธานี

เห็นไหมคะก็เนี่ยถนนเส้นนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่เลยขย
ทำให้ไหลทางเนี่ยลึกลงไปกว่าถนนกว่า สามสิบ เซนติเมตร ที่เกิดเหตุไปพบศพนายอัมพรยุบลพันธ์อายุ หกสิบสอง ปี เป็นชาวบ้านค้อที่อำเภอบ้านผือ นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่กลางถนน
อยู่ในสภาพคอหักแขนซ้ายหักเสียชีวิตคาที่ข้างกันก็พบผู้บาดเจ็บนะคะ
ก็คือเด็กชายธีรยุทธ์อายุหกขวบค่ะ
มีบาดแผลบริเวณหน้าผากเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาล
และเสียชีวิตในเวลาต่อมานอกจากนั้นก็ยังพบรถจักรยานยนต์
เจ็ดสามศูนย์สอง อุดรธานีของผู้ตายตกอยู่ไหลถนน
อยู่ในสภาพแบบนี้นะคะพังยับเยินไปหมดเลย
รถคู่กรณีเนี่ยเป็นรถกระบะตาโล่ของตำรวจ
พอสำเภาเลยจอดเสียหลักตกไหลถนนอยู่
ก็มีร่องรอยเฉียวชนด้วยนะคะด้านหน้าบริเวณด้านขวา
พื้นถนนก็มีรอยเบรกแล้วก็เป็นเป็นลักษณะรอยเบรก
แบบล้อยาวไปประมาณสิบห้าเซนติเมตรแบบนี้นะคะ
พันตำรวจโทสมนึกเหล่าจันดารองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเชียงกรมที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยเป็นผู้ขับรถเนี่ยนะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาก็ขับรถกระบะตาโล่กำลังจะเดินทางไปจังหวัดหนองบัวลำพูก็ใช้เส้นทางลัดปากชมน้ำโสมบ้านผือที่หนองบัวลำพู
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลนอย่างที่เห็นนะคะ มีการก่อสร้างขยายถนนทำให้ไม่มีไหลทาง
เขาก็ขับมุ่งหน้าเข้าทางอำเภอบ้านผือ ส่วนผู้ตายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมาก็มีหลานซ้อนท้ายมาด้วย
ก่อนจะเลี้ยวตัดหน้าเข้าซอยหมู่บ้านนารายเป็นการเลี้ยวอย่างกระชั้นชิดเขาอ้างว่าแบบนั้น
ทำให้เขาเองเนี่ยเบรกรถเต็มแรงเลยแต่เบรกไม่ทันการไปแล้ว
กระบะเนี่ยไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเต็มแรง จนรถจักรยานยนต์กระเด็นตกถนนนะคะ
จนมีผู้เสียชีวิตคาที่อยู่ตรงนั้นเบื้องต้นมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
พันตำรวจโทสมนึกคนขับพบว่าเป็นศูนย์แล้วก็จะมีการเจาะเลือดผู้ตายเพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยเช่นกัน
หลังจากนี้จะสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์และจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ